ไปที่ขอนแก่นนะฮะไปดูความคืบหน้าที่โจรบุกเข้าไป
ก่อเหตุไปยิงเจ้าของเขียงเนื้อจนบาดเจ็บสาหัส
ระหว่างที่อยู่กับหลานชายวัยแค่สี่ขวบ
ซึ่งคนร้ายทำมือลักษณะเหมือนเป็นปืนเล็งไปที่ศีรษะของหลานชายด้วย
แบบว่าทำเป็นปิ้วอันนี้หลานชายให้ข้อมูลนะ
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการพูดอะไร อายุหกขวบเอง
หลังจากที่ไปก่อเหตุไปยิงเจ้าของเขียงเนื้อจนบาดเจ็บนะฮะ
ล่าสุดมีการเรียกคนใกล้ชิดไปสอบปากคำ

ว่าคนที่ก่อเหตุเหมือนจะเป็นคนใกล้ชิดคุณผู้ชม
แต่ว่าทางด้านของคนที่ถูกเรียกตัวไปสอบสวนเอง
ก็ยังคงให้การปฏิเสธนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้านปูนสองชั้นครับ
อยู่ริมถนนแจ้งสนิทสายบ้านไผ่ชนบทบ้านโนนขา
ตำบลหัวหนองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ตำรวจเขารับแจ้งบอกว่ามีการก่อเหตุคนถูกยิงก็เข้าไปตรวจสอบ
ตอนเข้าไปไปเจอนายวรวิทย์บุราณรัฐอายุ
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของเขียงเนื้อนั่งอยู่ข้างกับภรรยานะครับ
บาดเจ็บก็คือนางยุภาพรบุมรามรัฐอายุสี่สิบสี่ปี
ถูกยิงสองนัดเข้าที่ศีรษะด้านหลังกระสุนฝังใน

ก่อนจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลขอนแก่น
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
จากการสอบถามทางด้านของสามีก็บอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
หลังจากตัวเองออกไปเตรียมของที่เขียงเนื้อสักประมาณตีสาม
เขียงเนื้อกับที่ก่อเหตุเนี่ยอยู่ห่างกันสักประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
เขาให้คนส่งผักไปส่ง
แต่คนส่งผักบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์ไปแล้วติดต่อภรรยาไม่ได้
มาถึงหน้าบ้านแล้วก็ติดต่อไม่ได้

ตอนโทรไปเนี่ยหลานชายวัยสี่ขวบเป็นคนรับสาย
แล้วบอกว่าแม่ยุตายแล้ว
แม่ยุก็คือนางทางด้านของนางยุภาพรนะครับ
หลานชายก็รับสายบอกแม่ยุตายแล้ว

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล

ตอนแรกบอกว่าทองคำประมาณสักสี่สิบบาท
กับเงินสดที่ขายวัวได้สี่แสนห้าหายไปนะครับ

หลานชายเนี่ยเป็นคนรับสายก็บอกแต่เพียงว่า
มีคนเข้ามาสองคนไปก่อเหตุ
แล้วก็ทำท่าลักษณะเหมือนปืน
ทำมือนะฮะลักษณะเหมือนปืนเล็งไปที่หน้า
แล้วก็พูดคำว่าปิ้วอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยนะครับ
ปกติแล้วตีห้าครึ่งเขาต้องตื่นไปนึ่งข้าว
แล้วก็ทำกิจจำวัดประจำวันเขาคือขายของไง
แต่ทีนี้วันวันนี้แม่ค้าที่เขา มาส่งผักอะเขา

ปกติแล้วมันจะมีไฟสีแดงขึ้นอยู่หน้าบ้านเขาอะ

เขาก็เลยบอกให้ผมโทรให้ผมก็เลยโทรมา
ทีนี้หลานคนเล็กที่อยู่กับเขาก็เลยตอบ

ไม่ครับหายใจหายใจแบบคนปกติเหมือนคนนอน
โคนคอกคอกไม่ใช่ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยเหมือนปกติ
รอเวลาไปตั้งครึ่งชั่วโมงจนกว่ากู้ชีพจะมา
ลูกหนึ่ง ถักๆตรงนี้ครับ
เห็นตำรวจเขาว่ามันเผาขนอาจจะหลบเขาอาจจะหลบ
อีกลูกหนึ่ง ข้างหลังครับฝังสมอง
ถ้าประมาณก็อยู่ สี่สิบไปสี่สิบบาท ทองคำ
เงิน วัวสิบห้าตัวก็อยู่ที่สี่แสนห้า
ล่าสุดนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีไพโรธกุจิรพันธ์นะครับ
เป็นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
ก็เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีบอกว่าตอนนี้เนี่ย
การสืบสวนขึ้นหน้าไปมากได้ประสานทีมสหวิชาชีพไปร่วมสอบสวนด้วย
เพราะว่าพยานปากสำคัญก็คือหลานชายนี่แหละครับ
เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็เห็นหน้าของคนร้ายด้วย
เจ้าหน้าที่เองก็มีการนำภาพถ่ายของผู้ต้องสงสัยให้กับหลานชายได้ดู
หลานชายคือเด็กเนี่ยก็มีการเรียกชื่อคนที่ก่อเหตุด้วยนะ
เรียกชื่อคนที่ลงมือก่อเหตุออกมาแล้วบอกว่าเนี่ยคนยิง
สืบสวนก็เลยควบคุมตัวชายคนนี้คนที่เด็กเนี่ยชี้ตัวนะครับ
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวนี้ด้วยนะเอาไปสอบสวนทันที
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
ส่วนทรัพย์สินที่ตอนแรกทางด้านสามีก็บอกว่า
คนร้ายเอาไปด้วยทั้งทองคำทั้งเงินสดต่าง
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วทรัพย์สินทั้งหมดที่ว่าหายไปเนี่ย
ยังอยู่ครบแล้วก็ยังอยู่ภายในบ้าน
เมืองต้นคนร้ายที่ลงมือเชื่อว่าน่าจะประสงค์ต่อชีวิตมากกว่าทรัพย์สิน
เพราะว่าไม่ได้มีการเอาของอะไรไปเลยนะครับ
แต่อาจจะไม่ใช่คนที่มีความชำนาญเรื่องของการใช้ปืน
คนเจ็บก็เลยยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็นอกจากถูกยิงแล้วก็ยังถูกทิ้มแทงด้วยของมีคมที่ศีรษะหลายแผลด้วยกันนะครับ
สรุปทรัพย์สินก็ไม่ได้หายไป นะคะ ยังอยู่ครบนะฮะ
พยานก็เป็นเด็กผู้ชายอายุ แค่สี่ขวบเอง นะคะที่เห็นเหตุการณ์ อืม ใช่ครับ